คนขับรถบรรทุกพ่วงบรรทุกหินจะไปส่งบริษัทปูน

อยู่รู้สึกว่าได้ยินเสียงเขาก็นึกว่ายางระเบิด
ปรากฏว่าตรวจสอบรอบรถรถเขาถูกยิง
เป็นกระสุนปริศนานะฮะเขาก็ยังงงอยู่ว่า
เขาไปขับแซงใครไปขับปาดใครหรือว่าใครไม่พอใจเขาหรือเปล่า
ถึงโดนยิงแบบนี้นะครับตำรวจก็ต้องหาสาเหตุ
รูนี้คุณถูกยิงทะลุตรงประตูฝั่งด้านซ้าย

ตำรวจสพเมืองอุดรธานีก็รับแจ้งเหตุรถบรรทุกพ่วง
ถูกยิงที่ประตูรถบริเวณสามแยกบ้านเหล่า
ถนนสายอุดรธานีน้องบัวลำพูฝั่งขาเข้าเมือง
เขตตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ที่เกิดเหตุก็พบนายสากลวงสวัสดิ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดเลย
และเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงคันนี้
พาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาดูเลยร่องรอยกระสุนปืน
ที่มันเจาะอยู่ตรงประตูด้านซ้ายของรถบรรทุกพ่วงเนี่ยนะครับ
ก็มีรูกระสุนเจาะเข้าหนึ่งรูแล้วก็หัวกระสุนปืนฝังอยู่ด้านใน
คนขับรถบรรทุกพ่วงให้การแบบนี้
เขาขับรถบรรทุกหินของโรงโม่หินแห่งหนึ่งในจังหวัดเลย
ก็ขับมาเป็นอาชีพกว่าสามปีแล้วนะครับ

ไปส่งที่บริษัทปูนสำเร็จรูปแห่งหนึ่งในพื้นที่อุดรธานี
ขับข้ามจังหวัดจากเลยไปอุดร

เขาขับแซงใครหรือเปล่าทำให้ใครไม่พอใจหรือเปล่า
ทบทวนไปมาเขาบอกว่าเมื่อขับมาก่อนถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
เขาก็ขับช่องทางขวาแซงรถบรรทุกคันหนึ่งมา
แล้วก็เข้าช่องทางซ้ายปกติ
มันไม่น่าจะเป็นเหตุให้คนขับรถบรรทุกที่เขาแซงเนี่ยโมโหหรือว่ามาตามยิงเขา ค่ะ
แล้วเขาก็ทบทวนไปมาอีกเขาบอกขับรถมาเรื่อยอีกนะครับ
ตรงนั้นเป็นถนนสามช่องการจราจร

จังหวะนั้นได้ยินเสียงดังคล้ายยางระเบิด
แซงซ้ายเขาไปอย่างรวดเร็ว

ก็เลยจอดรถเพื่อจะตรวจสอบดูยาง
ตอนแรกที่คิดว่ายางระเบิดแต่ยางมันไม่เป็นอะไรเลย

พบรอยกระสุนปืนแทนนะฮะเขาบอกเคราะห์ดีที่ตัวเขาเองไม่ได้รับอันตรายแต่สิ่งที่งงอยู่ใครมา
มีการขับรถดีอะไรใส่กันอะไร

ไม่มีเลยผมขับรถใหญ่ผมมาปกติอย่างเดียว

หรือว่าไปปาดไปอะไรใครไหม

หรือว่ามีคู่อริหรือเปล่า
ซึ่งร้อยตำรวจเอกวรวิทย์สุยลา
พนักงานสอบสวนสพเมืองอุดรธานี
บอกว่าอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
คาดว่าน่าจะเป็นปืนขนาดจุดสี่ห้าหรือสิบเอ็ดมม.
เพราะรูกระสุนที่มันฝังอยู่
เป็นรูขนาดใหญ่และกระสุนฝังใน

มาตรวจสอบหัวกระสุนแล้วเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
โดยจะสอบสวนคนขับรถหรือว่านายสากล
เพิ่มเติมว่าคุณเคยมีเรื่องทะเลาะบาดหมาง
หรือว่ามีศัตรูคู่อริมาก่อนหรือไม่
แล้วก็จะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางนะครับ
เพื่อหาเบาะแสคนร้ายตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ใครเป็นคนยิงกระสุนปริศนานี้
ยังหาคำตอบไม่ได้นะคะ